โดย
ถามว่าทำไมแม่ถึงกอดแล้วกอดอีก

เพราะเหตุการณ์ที่คุณท็อปเจอนี่นะคะโอ้โห
พี่อุ๋ยลองจินตนาการดูนะว่าถ้าเราเป็นเขาเนี่ย

เสียงปืนกลนี่ดังรัวที่แคมป์คนงานข้าง

เห็นกลุ่มฮามาสสี่คน
มีอาวุธปืนครบมือเข้าไปในตู้บังเกอร์

สองสามีภรรยาที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันอยู่

หลังจากนั้นกลุ่มฮามาสเข้าค้นตู้บังเกอร์
แล้วยิงคนไทยที่เหลือตายหมดค่ะ
ตัวเขานี่รีบวิ่งกลับเข้าไปหลบในห้อง

พี่อุ๋ยดูสภาพแคมป์เขาสิคะ มันดูไม่ออกเลยค่ะว่ามันเป็นอะไรมาก่อนอะ เขาบอกโชคดีมากนะที่กลุ่มฮามาสมาไม่ถึงตู้บังเกอร์ของเขา โอ้โห อืม

คราวนี้กลุ่มฮามาสมายืนเรียกหน้าแคมป์

บอกกลุ่มฮามัสมันพูดภาษาไทย
บอกสวัสดีครับคนไทย

แล้วก็เหมือนกับปั่นประสาท
คือเอาปืนไล่ยิงที่พื้น

ราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผารอบห้องที่เขาอยู่
ตอนนั้นในหัวเขาคิดคำเดียวเลยค่ะ

โยนระเบิดจุดไฟเผาเอาอะไรมารอดอะ
อดทนอดทนอดทนอยู่ยี่สิบนาที

เขาบอกควันไฟมันก็เริ่มเข้ามาแล้ว

โชคดีกลุ่มฮามัสมันกลับไปหมดแล้วค่ะ
เขาเลยวิ่งหนีเข้าป่าสวนส้ม
รอจนเช้าแล้วค่อยย้อนกลับมาที่แคมป์คนงาน

พวกเขาที่เหลือรอดเนี่ยพากันหนี
ใครหนีไม่รอดถูกจับไปเป็นตัวประกันเพิ่ม
ช่วงที่เขาหนีเนี่ยเขาคว้ามือถือมาได้
แล้วก็พยายามติดต่อสถานทูตขอกลับไทย คุณท็อปบอกทันทีที่ล้อเครื่องบิน ยกตัวขึ้นบนฟ้าเนี่ย ครับ
เขาบอกในหัวคือไม่กลับมาเหยียบประเทศนี้อีกแล้วนี่จังหวะนาทีที่ต้องแอบหนีตายอะพี่อุ๋ย
นี่แสดงว่าเพื่อนก็ถ่ายภาพกันไว้ที่มาหนีด้วยกันเนี่ย

นี่ไง กระสุนที่มันยิงรัวรัวรัวรัวอยู่ที่พื้นอะ สามรอบอะเป็นเราเราทำไงอะพี่อุ๋ยอืม

เหมือนกับเขาเล่นสงครามจิตวิทยาหรือเปล่าเพราะว่ามันมีการพูดไทยหลอกล่อให้เราออกไปด้วยไงครับ

เขาพูดแบบสวัสดีครับคนไทยอะไรประมาณนี้
เพื่อนผมอีกคนนึงคิดว่ามีคนมาช่วยแล้วจริง
จะออกไปแล้วแต่ผมห้ามเขาไว้ก่อน
เขาอยู่มานานเหมือนเขาฝึกมาแล้วเหมือนเขาต้องการเอาคนไทยโดยตรง

ว่าเขาเลือกแล้วว่าจะต้องจับคนไทยด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับผม

ถ้าเป็นจริงแบบนี้นี่น่ากลัวมากนะคะ
คือถ้าเราแอบอยู่ในห้องตึงเครียดแบบนี้แล้วมีคนมาตะโกนข้างหน้าบอกสวัสดีครับคนไทย

แต่ก็ไม่รู้ไงเพราะมันก็มีเสียงปืนเสียงระเบิด
เพราะดีนะที่เขาไม่ออกไปกันอะไม่งั้นนี่
ก็คุณสุริยันบอกความจริงมีคนจะออกแต่แบบผมห้ามกันไว้ก่อนบอกอย่าพึ่งก่อนเดี๋ยวก่อนสุดท่านเผาอะ

เขาบอกตอนนี้เนี่ยแค่ได้ยินเสียงอะไรดังขึ้นมานิดนึงมันภาวะไปหมดเลยนะคะ
วิตกกังวลไปหมดรวมถึงอะไรรู้ไหมพี่อุ๋ย

เพราะตอนซ่อนตัวเขาต้องซ่อนอยู่ในที่มืดไง

ก่อนจะมีนายจ้างมาอธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ช่วยพาเขากลับไทยอะค่ะ
ได้ยินคนมาอธิบายแบบนี้ผมก็รู้สึก โล่งอกขึ้นมาในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ ไม่ฉันก็ไม่พอดีก็มีคนโทรมาฉันยิน นายจ้าง
รุ่นก็คงจะเป็นสิบยี่สิบปีจนคุยพูดภาษาไทยกันได้แล้ว

บางร้านเขาพูดภาษาไทยอะไรกับคนที่มาซื้อของอะไรด้วย

ก็มีไงอย่างที่บอก นี่ไงคะเนี่ยอย่างคนนี้ บอกจะช่วยเหลือให้เร็วที่สุดจะพากลับไทยเร็วที่สุดบอกเขา
ฉันรู้ฉันเข้าใจ เราคุยกับคุณแม่ของคุณท็อปอะค่ะ แม่บอกว่าลูกชายเพิ่งบินไปทำงานที่อิสราเอลได้เจ็ดเดือนเอง
ก่อนไปก็กู้เงินธนาคารหมู่บ้านไปแสนห้าเป็นต้นทุนในการซื้อตั๋วค่าเอกสารต่าง
แม่ห้ามแล้วนะอย่าไปเลยลูกแต่ลูกบอกว่าแม่แต่อยู่ที่นู่นรายได้มันดีจริงอะ
เดือนละหนึ่งหมื่นบาทคือผ่อนไปได้สามเดือนเหลือสามเดือนเหลือหนี้อีกแสนสอง
โอ้โห แม่บอกว่า เออเป็นหนี้ก็เป็น เดี๋ยวมันมันมีทางออกแหละ
กลับมาก่อนแม่ยอมเป็นหนี้แต่แม่ไม่ยอมให้ลูกแม่ตาย
ครับ หลังจากนี้แม่บอกจะพาลูกชายกลับบ้านที่ลำปางทันทีนะคะ
แล้วก็จะไปแก้บนหมูสามตัวกับเจ้าพ่อประตูผาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำปางด้วย
แม่ไปบนเอาไว้ว่าขอให้ลูกรอดปลอดภัยจากสงคราม
กลับมาสู่อ้อมกอดแม่ค่ะ ก็เดี๋ยวกลับไปนี่ก็ จะทำอยู่ค่ะ

คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ของคนลำปางนับถือค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะยังไงครับให้เขากลับไปอย่างนี้